คุณผู้ชมคะอันนี้แปลกเรื่องของการเสียชีวิตของผู้จัดการปั๊ม
คือเสียชีวิตในห้องน้ำในออฟฟิศนะ
แล้วลักษณะคุณผู้ชมนึกถึงสภาพห้องน้ำที่มันเป็นซ่วมซึม

แล้วดูลักษณะสิขานี่ยืดออกมาลักษณะเหมือนกับนอนหงายหลังไป

เนี่ย เห็นไหมว่าคนที่เข้าห้องน้ำจริงต้องถอดกางเกงลงมาใช่ป่ะ
แต่ว่าศพคุณเข็มขัดยังรัดอยู่
แต่ว่าซิปกางเกงรูดลงแล้วอวัยวะเพศออกมา
เสียชีวิตแบบนี้ก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมเสียชีวิตอยู่ในท่าแปลกแบบนั้น
หรือปัสสาวะปัสสาวะแล้วล้มหรือยังไงฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าล้มก็ต้องหันหน้าเข้าหาตัวซ่วมซึมนี้ไหมคุณ
อันนี้เป็นลักษณะแบบหงายหลังไปแล้วก็พาดกับซ่วมซึมแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสภเมืองปทุมธานีเนี่ยไปตรวจสอบปั๊มแก๊สอยู่ที่ตำบลบางเดือที่อำเภอเมืองปทุมธานีนะ
แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำที่อยู่ในออฟฟิศค่ะ
เจอร่างของผู้จัดการปั๊มคือนายพัชรพลอายุสี่สิบเจ็ดปี
สภาพศพแบบที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นซ่วมซึมก็จริงลักษณะที่ยกยกพื้นขึ้นมานะ
ขึ้นมาเหนือพื้นแต่ลักษณะคือเหมือนกับเขานอนเหยียดขาเหยียดยาวอะค่ะ
แล้วกางเกงเนี่ยกางเกงยีนเอวยังรัดเข็มขัดอยู่แต่ซิปกางเกงถูดรูดลงอะนะคะ
จากการตรวจสอบไม่ได้เจอร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็เข้าไปดูในโซนออฟฟิศที่โต๊ะทำงาน
ก็ไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินนะ
นำศพส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
หาสาเหตุการเสียชีวิตหน่อย
ทีนี้ก็เลยต้องถามคนที่อยู่ในออฟฟิศบ้าง
อย่างแคชเชียร์แคชเชียร์ของปั๊มเนี่ยเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าสองทุ่มเมื่อวานนี้จะเอาเงินไปให้กับผู้จัดการปั๊ม
คือทีแรกเธออยู่ตรงแคชเชียร์ใช่ไหมนี่แคชเชียร์อยู่ตรงอยู่ตรงแคชเชียร์นะ
แต่พอจะเอาตังค์ไปให้เนี่ยเข้าไปในออฟฟิศแล้ว

แล้วเห็นผู้จัดการอยู่ที่ซ่วมซึมลักษณะนอนหงายแบบนี้
เรียกไปผู้จัดการผู้จัดการเงียบค่ะ
เข้าไปดูอ้าวเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยต้องรีบโทรแจ้งผู้จัดการอีกสาขาหนึ่งให้มาดูหน่อย
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจนี่ยังไม่รู้เลยอะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากอะไรกันแน่

ว่าปกติผู้จัดการต้องกินยาทุกวัน

จะเป็นการเสียชีวิตจากโรคประจำตัว
หรือว่าหัวใจวายแบบเฉียบพลันหรือเปล่า

รวมถึงต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตรงหน้าออฟฟิศตรงนี้ว่ามีใครเข้าออกมาไหม มีเหตุอื่นหรือว่ามีใครบุกมาทำร้ายจนทำให้เสียชีวิตหรือเปล่านะคะครับ